อีกเรื่องหนึ่งที่มีการพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับ
ก็คือพระเครื่องที่นายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
นำไปมอบให้กับนักเตะทีมชาติไทย
จนผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายได้นะครับ
มีการเปิดเผยนะครับว่าพระเครื่ององค์นี้ก็คือ
หลวงพ่อทองคำทรงกลีบบัวนะครับ
จากเจ้าคุณทงชัยแห่งวัดไตรมิตรครับ

ก่อนเดินทางไปให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทย
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเปิดเผยถึงพระเครื่องที่ทางสมาคมได้มอบให้กับนักฟุตบอล
คือหลวงพ่อทองคำทรงกรีบัว
จากเจ้าคุณทงชัยแห่งวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะครับ
ปลุกเสกเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อย

ประวัติของหลวงพ่อทองคำทรงกลีบบัวนะครับ
สร้างจากผงพุทธคุณที่รวบรวมมาจากเกจิอาจารย์ทั่วประเทศ
ตลอดจนดินและผงจากสังเวชนียสถานด้านพระพุทธศาสนาจากทั่วโลก
จัดพิธีปลุกเสกใหญ่โดยมีเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปร่วมปลุกเสกนะครับ
นายอายวัฒน์เห็นว่านักฟุตบอลควรจะได้รับสิ่งที่ยึดเหนียวจิตใจ
และเห็นว่าพระเครื่องคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดและสอดคล้องกับวัฒนธรรมความเชื่อของไทย
จึงได้แนะนำพระรุ่นนี้ก่อนเป็นที่มาของการนำหลวงพ่อทองคำทรงกลีบบัวไปมอบให้นักเตะนะครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลยังเล่าด้วยว่าแม้แต่ซาซาโทดิชสตาฟโค้ชชาวเซอร์เบียของทีมก็ยังเคารพและศรัทธาในพระองค์นี้ด้วยครับ
พระองค์นี้ ไปมอบให้กับนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยที่ ยู เอ อี และเราก็พูดกันแบบ ติดตลกว่า พระองค์นี้น่าจะชื่อว่าพระรุ่น ชิงแชมป์เอเชียนคัพ หรือพระรุ่นผ่านเข้ารอบ ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนคัพนะครับ
และกำลังใจให้กับนักฟุตบอลได้นะครับ
นะเขาควักมาจากกระเป๋าเขาแล้วก็ชูให้ผมดูอย่างนี้แสดงว่าเขามีความเชื่อหรือศรัทธา
และพระองค์นี้ก็เป็นพระองค์เดียวกันกับที่
คุณวิชัยศรีวัฒนประภานะครับ
ทำไปแจกให้กับนักกีฬาฟุตบอล ทีมเลสเตอร์